สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
สองสามวันที่ผ่านมาครับเราได้เห็นถึงแผนงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปีหน้ากันแล้วนะครับ
สำหรับในวันนี้ครับทางสมาคมฟุตบอลนั้นก็ออกมาเปิดเผยถึงแผนงาน
ในการเตรียมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในระดับเยาวชนนะครับ
เพื่อเป็นการต่อยอดสู่ทีมชุดใหญ่ในอนาคตครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดเผยว่าในปีหน้าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
เพื่อเสนอให้เป็นให้ไทยนั้นรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในทุกรุ่น
ตั้งแต่รุ่นอายุ สิบสี่ ปี สิบหก ปีและ สิบเก้า ปีนะครับ
ซึ่งสองรายการหลังก็คือสิบหกกับสิบเก้าปีนะครับ
เป็นโทรนาเมนต์สำหรับคัดเลือกทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกชิงช้ำเอเชียในปี สองพันสิบ
ซึ่งหากไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพก็จะช่วยกระตุ้นกระแสฟุตบอลในประเทศอีกทั้ง
ยังทำให้ทีมเยาวชนทุกชุดนะครับมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นจากเดิม
ส่วนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เดินทางถึงประเทศไทยแล้วครับเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา

ซึ่งทางด้านอิสระศรีทาโรผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชุดนี้ครับ
กล่าวว่านักเตะไทยได้รับประโยชน์จากการแข่งขัน
แต่ก็ยอมรับว่าเสียดายนะครับที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้
จากปัจจัยต่างเช่นความฟิตของนักเตะและบรรยากาศของการแข่งขัน
หลังจากนี้นะครับจะเดินหน้าเตรียมทีมต่อไปสำหรับเป้าหมายสำคัญ สอง รายการในปี
เดือนกรกฎาคมและฟุตบอลซีเกมที่ประเทศมาเลเซียในเดือนสิงหาคม
โดยจะเรียกนักเตะมาร่วมฝึกซ้อมและอุ่นเครื่องกับทีมชาติต่างๆนะครับในช่วงที่ฟุตบอลลีกนั้นหยุดการแข่งขันครับ
จะดำเนินการแข่งขันได้หรือไม่ครับ